สาวชาวพม่าอายุสักประมาณยี่สิบต้นเห็นจะได้นะ
มีลูกสองคนกับสามีที่ชื่อว่านายปิงนะคะเป็นคนชาติเดียวกัน

แล้วผู้หญิงคนนี้น้อยอกน้อยใจสามี
สุดท้ายจะกระโดดหน้าต่างฆ่าตัวตาย
ร้อนถึงกู้ภัยต้องไปเกลี้ยกล่อมแบบนี้ค่ะ